มาเวลาเราอยู่เฉยแล้วมีคนจะมาหาเรื่องอย่างนี้

น้องควายตัวนี้มีคนมาหาเรื่องปุ๊บ
คิดบวกเลยพร้อมบวกไปเลย
วิ่งกระเจิดกระเจิงเลยทีนี้